วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปลงพื้นที่ย่านดินแดง
คือแถวบ้านของนายจอร์ดนราธรนี่แหละ

แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชม
คือพยายามที่จะเคาะประตูกดออดเรียกคนที่อยู่ระแวกแถวนั้นเนี่ยนะ

แสดงว่าเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีมาก
ใครรู้เรื่องอะไรเข้ากับนายจอร์ดเขาก็แบบ

นี่แหละค่ะลงไปที่ซอยประชาสงเคราะห์สองแยก

ทีนี้ก็ไปพยายามสอบถามว่าบ้านในจอร์ดอยู่หลังไหน
ถามคนที่อยู่แถวนั้นก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลค่ะ
บอกแค่ว่าบ้านของนายจอร์ดอยู่ในซอยนี้
แต่ไม่มีใครกล้าระบุเลยนะว่าอยู่หลังไหน
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเห็นในจอร์ดขี่มอเตอร์ไซค์ไปมา

ไม่มีใครกล้าที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ก็บอกนะบอกว่าสงสารคุณตาซาเล้งที่ถูกทำร้าย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยระแวกใกล้เคียงยังไม่เจอ
ยังไม่มีใครให้ข้อมูลไปตรงจุดที่เกิดเหตุละกัน
ในซอยชาญเมืองแยกสองประชาสงเคราะห์ดินแดง
ก็ไปถามชาวบ้านระแวกนั้นเหมือนกัน
ชาวบ้านก็บอกเคยเห็นนะในจอร์ดขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปมา
แต่ก็ไม่คุยกับใครอันนี้ข้อมูลตรงกัน

ก็รู้ว่าวันที่เกิดเหตุได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ล้ม

นำรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดเอาไว้ในซอย ข้างร้านเช่าพระ อืม
ทีนี้เดินตรงดิ่งมาแบบภาพนี้เลยเตะป้าบเขาให้
แล้วก็ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เลยตะโกนบอก
ให้เจ้าของร้านเช่าพระเนี่ยบอกให้ตามไปช่วย
เจ้าของร้านเช่าพระก็คือผู้ชายที่ถอดเสื้อ
แล้วก็ตามมาห้ามในจอร์ดที่อยู่ในคลิป

ใช่เอาฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะคะ ก็อยู่หลังบ้าน ได้ยินแต่เสียงรถล้ม ก็เลยถามเด็กๆว่าอะไรอะเสียงอะไรบอก เด็กก็บอกว่ารถล้มเราบอกว่ารถอะไรล้ม รถมอเตอร์ไซค์เราบอกว่ามอเตอร์ไซค์ปุ๊บเราก็เลยแบบ มาดูตรงนี้ขอสักประเดี๋ยว
ช่วยหน่อยพอดีคนที่เขาช่วยเราบอก
น้องอย่าไปทำคนแก่ไปห้ามหน่อยอะไรอย่างนี้

เขาขับผ่านอะ ขับผ่านแต่ว่าเราไม่รู้จักเขาแค่นั้นแหละ
เพราะว่ามอไซค์มันเยอะเนอะซอยนี้
ทีนี้พอได้ข้อมูลว่านายจอร์ดเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์หลังจากที่ล้มแล้วเนี่ยนะคะ
จอดข้างร้านเช่าพระก็เลยไปที่ร้านเช่าพระค่ะผู้สื่อข่าว
ไปถึงที่ร้านปรากฏว่าที่ร้านนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
มีรองเท้าเนี่ยวางอยู่หน้าข้างหน้าแต่พอตะโกนพยายามที่จะเรียกแล้ว
ไม่มีคนออกมาได้ยินว่ามีเสียงสุนัขเห่าอยู่ด้านใน
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยคงอยู่ด้านในแหละ
แต่ไม่อยากออกมาให้สัมภาษณ์หรอกแล้วก็เลยไม่ยอมเปิดประตูออกมาพบผู้สื่อข่าว
เพราะอย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องนี้นะคะ